อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นในกรุงเทพนะครับ
คนนี้เขาซ้อนสามกันมาสวมหมวกกันน็อกคนเดียวอีกสองคนไม่สวม
ตำรวจไปเรียกให้จอดขอตรวจสอบหน่อยผู้หญิงคนนี้ลงมา
ผลักตำรวจจนล้มนี่
เราไม่ได้ยินเสียงว่าเขาพูดอะไรกันแต่คงจะมีการประทะคารมกันพอสมควร
แล้วไม่รู้ว่าสามคนนี้เป็นญาติพี่น้องกันเป็นพ่อแม่ลูกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบ
นี่ฮะแต่เขาทำกับตำรวจแบบนี้
ผลักตำรวจจนล้มไปนั่งในฟุตบาทนะคุณ นี่ฮะจริงๆคลิปนี้มันจะมีเสียงเอฟเฟกต์ต่าง ค่ะ
ที่เขาใส่มาแต่ขออนุญาตเอาออกเพราะมันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวนะฮะ
ก็เลยเป็นภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะยังไม่จบนะคุณผู้ชมคือผู้หญิงเขาพยายามจะขัดขวาง
คือตำรวจเองก็พยายามไม่ให้รถคันนี้ไปผู้หญิงก็มาผู้ชายก็มานะฮะรุมล้อมตำรวจอยู่ครับ
ชี้หน้าเหมือนจะทำร้ายเหมือนต่อว่ากันอยู่นะฮะแล้วผู้หญิงคนเสื้อขาวก็ผลักแล้วผลักอีกผลักแล้วผลักอีกอยู่อย่างนั้นนะครับ
ทั้งตำรวจทั้งฝ่ายรถจักรยานยนต์ก็ยกมือถือต่างคนต่างถ่ายอย่างนั้นถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
ตำรวจจราจรเอื้อมมือไป จะไปดึงกุญแจรถทั้งสามคนไม่พอใจลงมาผลักแล้วผลักอีก
นี่ครับคุณผู้ชมนะฮะก่อนที่คลิปมันจะตัดลงไปคนถ่ายเป็นพี่วินครับอยู่ตรงนั้นพอดีครับ
หลังจากโพสต์ในติ๊กต๊อกไม่นานคนโพสต์ก็ลบคลิปไปโดยที่ไม่ได้บอกอะไรเอาไว้ว่าหลังจาก
มันเกิดอะไรขึ้นรู้เพียงแต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเจริญกรุงหน้าวัดม่วงแคร์
จะตรวจสอบต่อว่าหลังจากคลิปนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ตำรวจมีการดำเนินคดีกับทั้งสามคนหรือไม่อย่างไรนะครับ
อันนี้ก็เป็นคลิปที่มันเกิดขึ้นนะฮะเอามาให้ได้ชมกัน
ใช่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่ได้เห็นว่าตำรวจก็ถูกกระทำเหมือนกัน
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะไอ้โทษซ้อนสามเนี่ยมันจะเบากว่าสิ่งที่กระทำลงไปแล้วล่ะ